สงฆ์ถึงไปกราบไหว้คารวาส
ใช่คืออดีตพระยันตราค่ะกลับไทย

ทีนี้ก็มีพระสงฆ์ไปร่วมเหมือนกับเป็นร่วมฉลองวันเกิด
เพราะว่าเมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมครบเจ็ดสิบปี

พอเห็นภาพนี้แล้วเอาจริงนะ
คนคอมเมนต์เยอะมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือเพจดังนะฮะโลกออนไลน์เขามีการแชร์คลิปเหล่านี้
แล้วก็เขียนข้อความว่าใส่สบงและทรงก้มกราบยันตระ
แล้วเขาเขียนแบบนี้นะคุณนะผมก็อ่านตามนั้นนะ
เหล่าแครอทที่ไปร่วมงานวันเกิดอดีตพระยันตระ
ต่างก้มกราบยันตระโถบวชมาเพื่ออะไร
อันนี้นะอันนี้คือเขาเขียนแคปชั่นไว้

เออก็เนี่ยอดีตพระยันตะหรือว่านายวินัยละอองสุวรรณเนี่ยนะคะ
คือเมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมอายุครบเจ็ดสิบปี
ทีนี้ภาพที่มีการปรากฏในโลกโซเชียลค่ะ
ก็เป็นลักษณะห่มจีวอนสีเขียวแบบเขียวไข่กาเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีประชาชนมีพระสงฆ์มีแม่ชีมากราบไหว้

ใช่ค่ะก็หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ตั้งคำถาม
ว่าพระเนี่ยไหว้คนที่ไม่ใช่พระได้ด้วยหรือ
แล้วก็ตั้งคำถามแท็กไปถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาเลยค่ะ บอกให้ตรวจสอบหน่อย ซึ่งทางอดีตพระยันตระหรือว่านายวินัยเนี่ยนะคะ ได้เดินทางจากสหรัฐมาที่ประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนตอน ครับ
หลังจากนั้นก็ไปกักตัวตามมาตรการควบคุมโรค
กักตัวสิบสี่วันที่ปฐุมธานี
แล้วก็เดินทางไปที่บ้านเกิดที่นครราชศรีมา

หลังจากนั้นก็ไปหลายจังหวัดค่ะ
กาญจนบุรีที่ปากพนังนครศรีธรรมราช
แล้วก็ล่าสุดก็ไปพักที่อาสมเกตลิตาโพธิวิหาร
ในพื้นที่ตำบลหนองบอนที่อำเภอเมืองจังหวัดสะแก้ว

ทีนี้เหล่าลูกศิษย์ลูกหาดูสิคุณผู้ชม
ก็มีการเตรียมสถานที่รอต้อนรับ

แต่ละรูปสังเกตจากในคลิป
คือจะนั่งต่ำกว่านายวินัย
แล้วก็มีเหล่าลูกศิษย์เป็นร้อยเลยค่ะมาร่วมงานในครั้งนี้
ซึ่งคุณผู้ชมทางนายวินัยหรือว่าอดีตพระยันตราให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวด้วยนะ

เพื่อจะมาร่วมงานวันออกพรรษา

เรื่องเก่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ขอให้ผ่านไป
เรามาเริ่มต้นกันใหม่ในทางที่ดีขึ้นต้องปฏิบัติตัวในสิ่งที่ถูกต้อง ทีนี้นักข่าวก็ถามถึงเรื่องกรณีที่
ยันตะบอกแบบนี้อย่าไปใส่ใจทางโลกก็เป็นแบบนี้แหละ
ก็มักจะมีคนคอยจ้องจับผิดต้องทำใจให้ได้
ต้องไม่วิตกกังวลกับสิ่งรอบข้างที่ติฉินทำดีไว้
เดี๋ยวความดีก็ตอบสนองเอง นะฮะหลายคนคงจำเรื่องของ
อดีตพระยันตระได้นะฮะ ประวัติผ้าเหลืองเฉาสะเทือนศาสนาเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะฮะ
ซึ่งจริงพระยันตราตอนที่เป็นพระนะ
ก็มีพุทธศาสนิกชนไทยทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ
และคนไทยในต่างประเทศนับถือนักการเมืองชื่อดังระดับชาติเนี่ย
ก็นับถือเป็นพระหนุ่มรูปงามนามภัยร้อไงคุณ
แต่ว่าตกเป็นคดีใหญ่เมื่อปีสามเจ็ดนะครับเพราะว่าพระยันตระในวัยสี่สิบเนี่ย
ตกเป็นคดีล่วงละเมิดทางเพศเสพเมถุนจนนางจันทิมาตั้งคัน
หลังจากนั้นนะฮะก็มีคำสั่งให้ขาดจากความเป็นพระและเจ้าตัวเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกา
แล้วก็นี่แหละครับก็กลับมาเมืองไทย ยี่สิบแปด กันยายน
คาดว่าอดีตพระยันตระจะเดินทางกลับอเมริกาอีกครั้ง
ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ
ค่ะแต่ว่าตอนที่ปรากฏออกมาเป็นภาพนี้ก็กระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยเหมือนกัน